คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับข่าวนี้
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ทำหลายคนตกออกตกใจค่ะ
เพราะมีข่าวว่าแพนเค้กเขมมะนิดสาวสวยของเรา
ป่วยเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง

แพนเค้กเป็นอะไรมากหรือเปล่าอันตรายหรือไม่นะคะ
ล่าสุดนะคะแพนเค้กนะคะแต่งตัวสวยฉ่ำเลยค่ะ
ออกมาชี้แจงให้เข้าใจตรงกันเลยนะคะว่าอาการนี้เธอเองก็เคยไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะ
จริงเมื่อตอนช่วงปลายปีที่แล้วค่ะ
ได้ตัดสินใจศัยกรรมทำตาสองชั้นครั้งแรกในชีวิต
ก็เจอคุณหมอทักเลยตามภาพเลยบอกว่า
คุณแพนเค้กดูตาคุณให้ดีจริงคุณมีปัญหาตรงนี้อยู่นะ
อาการกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมันซ่อนอยู่
หากปล่อยไว้อนาคตอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการมองเห็น
พูดง่ายก็คืออาจจะปิดลงมาแล้วก็มองไม่เห็นเลย
แพนก็เลยตัดสินใจเข้ารับการรักษานะคะ
จนตอนนี้ปลอดภัยหายห่วงแล้วค่ะ
ซึ่งนอกจากตาจะสวยปังแล้วนะคะความสวยอิ่มของแพนเค้ก
ยังดูมีน้ำมีหนวดขึ้นเยอะค่ะ
พี่นักข่าวก็เริ่มแซวแล้วเอ๊ะนี่เป็นออร่า
นี้นะคะกำลังจะมีข่าวดีซุ่มมีเบบีหรือเปล่า

พี่หมีก็จะไม่เคยลืมที่จะแบบว่าเดี๋ยวชุดเสื้อผ้ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะนึกถึงกันตลอดเดี๋ยวนี้ของเด็กๆน่ารักเยอะแยะเนาะเห็นใน ไอ จี เห็นในตามร้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเห็นกันช็อปแบบนั้นมากกว่านะ

ก็ยังยังอยากใช้ชีวิตกันแบบนี้ก่อนค่ะเอาเป็นว่ามีแพลน

หลายคนก็บอกว่าหรือว่าแพนเค้กเขาถือเคล็ดนะเออนะคะ

แต่เราก็อดละสายตาจากตาของแพนเค้กไม่ได้นะคะ

ทำเพื่อแก้ปัญหาตรงกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
แล้วก็ทำให้แบบโงเห้งมันดีขึ้นด้วยเนาะ ใช่

มาทีเดียวลูกเบบีสองเลยก็ได้
ถ้าจะทำเขาก็บอกนะทำมาสองเลย